คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องที่ฟังแล้วสลดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พ่อแม่แยกทางกันปล่อยให้น้องวัยห้าขวบอยู่กับคุณปู่
แทนที่ปู่จะดูแลคุณปู่กลับข่มขืนขืนใจน้อง
พฤติกรรมน้องเปลี่ยนไปคุณครูต้องเค้นถามถึงรู้ความจริงครับ
ตอนนี้หลายฝ่ายก็เข้าไปเยียวยาจิตใจเข้าไปช่วยเหลือเด็กคนนี้ อนุบาลเองคุณห้าขวบ

คือเด็กคนนี้ถูกล่วงละเมิดทางเพศเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ทีมข่าวเนี่ยทราบว่าเด็กห้าขวบคนนี้เด็กผู้หญิงเนี่ยเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองของโรงเรียนประถมชื่อดังแห่งหนึ่ง
ถูกปู่แท้อายุหกสิบล่วงละเมิดทางเพศ
และต่อมาครูประจำชั้นสังเกตเห็นเอ๊ะทำไมเด็กคนนี้ พฤติกรรมเปลี่ยนไป ผิดปกติ
เด็กเนี่ยบอกกับครูว่าหนูเจ็บค่ะครูเจ็บที่อวัยวะเพศ
เพราะว่าถูกปู่ใช้อวัยวะเพศพยายามสอดใส่เข้ามา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักที่น้องอยู่กับปู่สองคนนะครับ
ครูประจำชั้นตกใจมากพาเด็กคนนี้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าโอ้โหผลที่ออกมาน่าตกใจยิ่งกว่าอวัยวะเพศของน้องฉีกขาดนะครับ
ครูประจำชั้นก็เลยแจ้งความนะฮะแล้วก็แจ้งให้ทางผู้บริหารโรงเรียน
ทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น ล่าสุดผู้บริหารโรงเรียนยอมเปิดเผยว่า
ทราบเรื่องนี้แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา และตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานเจ้าหน้าที่คุ้มครองสิทธิเด็กและสหวิชาชีพ
รับตัวเด็กไปตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่งพร้อมทั้งสอบปากคำเด็ก
เพื่อสืบหาข้อมูลว่าจริงเท็จอย่างไร

ทางโรงเรียนก็ต้องมีการแจ้งว่าต้องระวังเรื่องของการเปิดเผยข้อมูล
พร้อมให้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ในการช่วยเหลือเด็กอย่างเต็มที่กันต่อไปคุณผู้ชม
เด็กห้าขวบตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มาก

อายุหกสิบย่ำยีหัวใจแล้วก็ร่างกาย